ถูถูถูวันนี้วันแรงงานวันหยุดแต่เราไม่หยุด
มาทำตัวเป็นคนดีนิดนึงคุณผู้ชมมาช่วยทำความสะอาดโรงงาน
เดี๋ยวจะได้เตรียมพร้อมเปิดโรงงานกันหลังจากนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้ว
วันนี้วันศุกร์ค่ะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์แล้วใครจะออกไปไหนทำอะไรเนี่ย
ตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนแต่แนะนำว่าอยู่บ้านจะดีกว่านะคะ
ป้องกันทั้งโควิดด้วยแล้วก็ป้องกันเรื่องฝนฟ้าด้วย
จะได้ไม่ต้องเปียกพวกเราเพราะว่าระยะนี้นะคะ
ตรวจสอบข้อมูลจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
จะยังคงมีฝนตกนะคะในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ค่ะ
ระยะนี้ไปจนถึงวันที่ห้าพฤษภาคมยังคงมีฝนตกทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ส่วนตอนบนนั้นไม่ตกหนักมากแล้วก็ไม่ได้ตกหนาหลายพื้นที่
เนื่องจากว่ามีห่อมความร้อนปกคลุมอยู่ตอนกลางของประเทศ
แต่ขณะเดียวกันค่ะยังคงมีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาปะทะ
รวมถึงภาคเหนือตอนบนบางส่วนเนี่ยมีฝนตกขึ้นได้
ฝนก็จะเริ่มตกบางพื้นที่นับตั้งแต่เจ็ดโมงสิบโมงเช้า
และหลังเที่ยงเป็นต้นไปจนถึงบ่ายสามหลายพื้นที่ตกหนักเลยนะคะ
ไปดูการคาดการณ์ภาคเหนือกันก่อนค่ะ
วันนี้โอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่แถบภาคเหนือนะคะ
ส่วนภาคอีสานค่ะฝนตกประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่แถบอีสานตอนบนและตอนกลาง
ส่วนภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีลบบุรีสระบุรีมีโอกาสฝนตกได้ค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกนะคะตกแถวแถวปราจินบุรีสะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่หนักเบาสลับกันไป
แต่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนมากแถบตอนล่างของภาคนับตั้งแต่สุราธานีลงไปถึงนราธิวาส
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นมีโอกาสเกิดฝนมากกว่าหน่อย
ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่แถบพัทธลุงพังงาภูเก็ตกระบี่ค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้อากาศร้อนนะคะ
แต่ขณะเดียวกันความร้อนมาเจอกับลมใต้คือลมทะเล
หอบเอาความชื้นมาก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้
บางพื้นที่หนักเบาแล้วแต่ปัจจัยการเกิดฝนด้วยนะคะ
ต้องดูแลรักษาสุขภาพใครไม่จำเป็นก็อยู่บ้านจะดีกว่า
ปลอดภัยทั้งเชื้อโรคแล้วก็ปลอดภัยจากการเจอภัยพิบัติต่างด้วยนะคะ
ส่วนสุดสัปดาห์นี้ก็แนะนำอยู่บ้านดูข่าวติดตามข่าวกันไปค่ะ
แต่ใครต้องทำงานก็สู้กันนะคะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเทคโนโลยีในการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อด้วย
ดี๋ยวดิฉันไปดูก่อนแล้วกันนะคะ ลากันก่อนสวัสดีค่ะ เป็นลูกจ้างตังน้อง ลำบากเท่าใดบ่ยัน ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนอืม ขอบคุณคุณชิสาด้วยนะคะภาคใต้ระมัดระวังกันต่อเนื่องนะคะส่วนภาคอื่นๆแล้วแต่ปัจจัยที่จะ
แต่ถ้าเกิดฝนในช่วงวันหยุดสองวันนี้ก็ดีนะหลายคนจะได้อยู่บ้าน